คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
จากเหตุที่มันกำลังจะมีฝนตกลมพัดแรง
แล้วมันกลายเป็นอย่างนี้อย่างนี้
คือเขาบอกว่าเฮ้ยป้ายมีปั๊มน้ำมันติดกัน
แล้วป้ายของปั๊มปั๊มหนึ่งเป็นป้ายโฆษณา
คุณเคยเห็นไหมป้ายปั๊มน้ำมันมันใหญ่มาก

มันใหญ่แบบสูงเลยนะแล้วปรากฏ ล้มทับมาฝั่งอีกปั๊มหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ยแต่มันลมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แหละเดี๋ยวจะต้องไปตรวจดูด้วยเรื่องของโครงสร้างของมันด้วยนะคะ
คือล้มแล้วล้มมาทับร้านกาแฟที่เขาเปิดเป็นร้านกาแฟเล็ก
คุณพนักงานชงกาแฟสองคนผู้หญิงได้รับบาดเจ็บนะ
ก็ทับพอดีเลยเห็นไหม ก็ใช่อะดิ คือทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูค่ะ
เนี่ยเห็นแบบนี้ป้ายโฆษณาอย่างที่บอกคุณผู้ชมเล่าไปแล้ว
อันนี้มันเป็นป้ายของอีกปั๊มหนึ่งซึ่งหล่นมาทับร้านกาแฟที่อยู่ปั๊มติดติดกัน
เหตุเกิดที่ริมถนนบางขันหนองเสือนะคะที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีค่ะ
สภาพอย่างที่เห็นเลยร้านกาแฟก็พังเสียหายยับลงไปโอ้โหเนี่ยโดนพังยับ
แล้วยังรวมไปถึงยังมีเสาไฟฟ้าสูง สิบสอง เมตรหักเสียหาย สอง ต้น
รถกระบะที่จอดอยู่ในปั๊มพังอีกหนึ่งคัน

แล้วผู้บาดเจ็บสองคนเป็นผู้หญิงที่บอกว่าเป็นพนักงาน

หลังคาของอีกปั๊มนึงก็พังเสียหายอย่างที่เห็น
ว่าไอ้โครงสร้างเอ๊ะของไอ้ตัวป้ายโฆษณาเนี้ย
มันเกิดการชำรุดหรือไม่อย่างไร

เพราะมันต้องโดนลมตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหม

อาจจะต้องตรวจสอบแล้วค่ะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ต่อให้นะคะ